มาดูกันอีกเรื่องหนึ่งนะคะไม่รู้ว่าเป็นปีชงหรือเปล่าค่ะ

ล่าสุดค่ะขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
มีคนโรคจิตต้องใช้คำนี้นะคะตัดต่อรูปเธอไปโชว์วิวผ่านโลกโซเชียล
อลังการงานสร้างมากนะคะเจ้าตัวก็ต้องขึ้นโรงพักค่ะ
ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้นี่ตามภาพที่เห็นเลยค่ะ
คือภาพมันเหมือนเหมือนไปโชว์จริงอะ

ใช่นะคะก็ต้องชี้แจงกันตรงนี้นะคะ
แล้วก็โพสต์ข้อความบอกว่าให้หยุดการกระทำดังกล่าว

หลังจากนี้จะไปแจ้งที่ปทต่อด้วยนะคะ
ซึ่งเหล่าชาวโซเชียลก็เข้ามาแสงความคิดเห็นกันมากมายนะคะ
แล้วก็เตือนด้วยบอกว่าใครตัดต่อแบบนี้นะคะ
มีความผิดแน่นอนนะคะไงก็ต้องอย่าทำเลยดีกว่าเนาะ
ถูกต้องจริงเรามีตัวอย่างในวงการบันเทิงเยอะมากนะ
ทั้งเรื่องของการตัดต่อภาพคลิปอะไรต่างอย่างนี้
มันเอาผิดกันได้เดี๋ยวนี้กฎหมายเขาแบบว่าครอบคลุมได้นะคะ